เอามาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะร้านซูชิเนี่ยเขาเป็นร้านที่เรียกว่าใจดีมาก
เพราะว่าเห็นคุณลุงคุณป้าตลอดขายไอศครีมเหนื่อย
แล้วแดดมันร้อนช่วงนี้แดดร้อนมากคือเชิญคุณลุงคุณป้าเนี่ย
เข้าไปนั่งทานซูชิฟรีหวังจะให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็ทางร้านก็จะได้ขายดีด้วยเนี่ยนะคะโอ้โหชาวเน็ตได้เห็น
แชร์คลิปนี้กันไปเนี่ยเขาประทับใจนะคะบอกว่าโอ้โห
ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นซอยหัวหินห้าสิบเอ็ด
ตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยค่ะ
เขาโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจระบุว่า
คุณลุงคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์จากกุยบุรีมาขายไอศครีมที่หัวหินค่ะ
ระหว่างลุงขายไอศครีมป้าก็จะนั่งพักในร้าน
คือขอมานั่งพักเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนมาก
ลุงเนี่ยบอกว่าที่กุยบุรีลูกค้าน้อยไม่ค่อยมีคนซื้อ
ก็เลยชวนป้าขี่มอเตอร์ไซค์มานี่เลยมาถึงหัวหินนะคะ
เจ้าของร้านค่ะเห็นอย่างนั้นก็เลยช่วยอุดหนุนไอศครีม
แล้วพอดูแล้วเอ๊ะลุงกับป้าดูเหนื่อยมากเลยค่ะ

แต่ลุงก็บอกนะคะว่ากำไรวันหนึ่งวันหนึ่งมันเหลือไม่เท่าไหร่เองลุงกินไม่ไหวหรอก
เจ้าของร้านบอกไม่ได้ขายนะคะที่ชวนมาทานเนี่ย
ไม่คิดเงินค่ะทานได้ฟรีเลยแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้คุณลุงกับป้าขายดีด้วย
อย่างน้อยมื้อนี้ก็ทำให้ลุงกับป้าได้อิ่มท้องอะค่ะ
โพสต์นี้พอมีคนไปโพสต์เนี่ยโอ้โหคนกดถูกใจมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นไลค์แล้วนะ
แล้วก็คอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจของทางร้านจำนวนมากเลยค่ะ
นางสาวกุ๊กซึ่งเป็นเจ้าของร้านอายุสามสิบหกปีบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ระหว่างไปซื้อไอศครีมของลุงกับป้าก็เลยพูดคุยแล้วก็รู้ข้อมูลว่า
โอ้โหเดินทางมาไกลนะคะลูกค้าน้อยด้วยก็สงสาร
ชวนมาค่ะมานั่งทานซูชิจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อข้าวกินอิ่มไปได้หนึ่งมื้อ
ส่วนเมนูที่ทั้งสองคนทานก็เป็น อาหารที่ทางร้านเลือกให้
ตั้งแต่คำละสิบถึงสามสิบบาทคือให้เต็มจานเลยค่ะ
หลังจากทานเสร็จลุงกับป้าอวยพรบอกให้ร้านขายดีแล้วบอกว่าอิ่มมากๆเลย
ทางร้านเองก็บอกว่าอิ่มอกอิ่มใจที่ได้เลี้ยงข้าวลุงกับป้า
เห็นตอนนั่งทานด้วยกันก็น่ารักดีก็เลยถ่ายภาพโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยค่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้ รู้สึกดีมากและอยากขอบคุณทุกคน
ตอนนี้ทางร้านปรากฏว่ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะคนในพื้นที่มาอุดหนุนกันมากขึ้นด้วยค่ะฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
เอาจริงตอนที่ลงไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็คือแบบเหมือนแบบ แค่แค่ลงไปในเพจเฉยอะค่ะ
เหมือนแบบเออวันนี้แบบทางร้านแบบเหมือนเหมือนได้แบบเออได้เลี้ยงได้เลี้ยงซูชิให้ให้กับเออคุณป้ากับคุณลุงอะค่ะ
แค่นี้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเหมือนแบบใจเราก็เหมือนสงสารแกด้วยด้วยแบบ
ว่าแกบอกว่าเออแกขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเลยก็เหมือนแบบเออเหมือนแบบอยากให้แกได้ ได้ได้ได้ทานนะคะเหมือนแบบ
ถ้าแกไม่ เหมือนแบบ มื้อนี้แกได้ไม่ต้องเสียค่าข้าวไปซื้อไปไปไปซื้อข้าวกินอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยคิดคิดแค่นั้นนะคะเราให้แต่เราไม่เคยโพสต์ไม่เคยอะไรเลย
แต่มีครั้งนี้เราเออเราเหมือนแบบก็ว่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลง อ่าโพสต์ลงไปในเพจเฉยๆอะค่ะ
คิดว่า ก็ไม่คิดว่ามีคนถูกใจแล้วคนแชร์เยอะขนาดนี้อะค่ะ อืมอะต้องบอกว่าคุณลุงคุณป้าเนี่ยอิ่มท้อง เราเองเนี่ยเห็นแล้วก็อิ่มใจ ไป ด้วย อะเจ้าของร้านน่ารักดีนะคะตอนนี้คนรู้จักร้านเยอะค่ะ อิ่มใจ ด้วย ค่ะ ค่ะ